เรื่องแรกก็เป็นภาพข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ
รับศพกลับพันธุ์ตำรวจโทธนิสรบุญแม้น
รองผู้กำกับสสสนประชาชื่น
นักร้องแรปชื่อดังก็รับศพลูกชายกลับกรุงเทพ
หลังเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถบีเอ็ม
ชนกับรถสปอร์ตรายเดอร์บนถนนยนตกิจโกศล
เข้าเมืองน่านบ้านดอนมูลอำเภอเมืองน่านนะคะ
ก็เป็นข่าวที่น่าเสียใจสำหรับทั้งครอบครัวแล้วก็แฟนคลับค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเนี่ยก็เลยรีบสั่งเร่งประชุม
หาทางป้องกันอุบัติเหตุโดยด่วนนะคะ
หลังเกิดเหตุมีผู้เสียชีวิต สอง วันติดกันที่จังหวัดน่านค่ะ

พันธุ์ตำรวจโทธนิสรบุญแม้นค่ะรองผู้กำกับการฝ่ายสืบสวนสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานประชาชื่น
เดินทางไปรับศพลูกชายที่โรงพยาบาลน่าน
คือนายจิรายุอมรเศรษฐกุลหรือไม้วันมิกซ์

แล้วเกิดอุบัติเหตุท่ามกลางความสกเศร้าเสียใจ
โดยได้ทำพิธีทางศาสนาตามประเพณี
ก่อนที่จะนำศพลูกชายบำเพ็ญกุศล
ที่วัดราชบำรุงแขวงหลัก๒
เขตบางแครกรุงเทพมหานครค่ะ

โดยนางสาวปียชัดปรัชญานันทกุล

เนื่องจากพบว่ามีเลือดออกในปอดด้วยค่ะ

ก็คือนายธนพงศ์ราศีวิสุทธิ์

แล้วก็นางสาววาวิรี อิทธิอนันตกุล
ก็มีเลือดเลือดออกในสมองนะครับ

แพทย์ได้เตรียมการผ่าตัดรอบ
ตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ครับ
ด้านคดีความนายธนพงศ์คนขับรถ
แจ้งต่อตำรวจว่ายังไม่พร้อมให้ปากคำเกี่ยวกับอุบัติเหตุ
เบื้องต้นร้อยตำรวจเอกจิรัตน์จันทร์สว่าง
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองน่าน
แจ้งข้อกล่าวหานายประกายวงวิเศษ

ฐานขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ได้เกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนรถจักรยานยนต์

บนถนนยันตรกิจโกศลที่เดิมนะฮะ
สี่แยกบ้านพญาวัฒน์อำเภอเมืองน่าน

สั่งการให้มีการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเร่งด่วน
เพราะไม่มีการสำรวจจุดกลับรถ
ทางร่วมทางแยกหรือจุดเสี่ยงอันตรายในการเกิดอุบัติเหตุ
เพื่อหาแนวทางในการป้องกันต่อไปนะครับ
ก็โลกโซเชียลเขาก็เอาประวัติมาลงเหมือนกันนะ
บอกว่านายจิรายุอมรเศรษฐกุลผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้
ก็เป็นศิลปินฮิปฮอปวงการแรปของเมืองไทย
ซึ่งกำลังแข่งขันรอบ สี่ คนสุดท้ายของรายการไทยรัฐทีวีด้วย
ก็ถือว่าเป็นคนที่กำลังก้าวหน้าในเรื่องของอาชีพ
ก็แสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตนะครับ